ทางการสหรัฐได้มีการแถลง
ว่าสามารถจับกลุ่มสมาชิกขบวนการค้ามนุษย์ข้ามชาติได้ สิบเจ็ด คน
ล่อลวงหญิงไทยหลายคนไปค้าประเวณีในสหรัฐ
ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา
โดยผู้ที่ถูกจับกลุ่มก็เป็นคนไทยถึง สิบสอง คนนะครับ
เหยื่อของขบวนการนี้จะได้รับสัญญาถึงชีวิตที่ดีกว่า
กับการทำสัญญาหนี้เป็นเงินนับล้านบาท
และถูกใช้แรงงานอย่างหนักในการค้าประเวณี
นี่อาจจะเรียกได้ว่าแทบไม่ต่างอะไรจากการค้าทาสสมัยใหม่ ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ The seventeen people charged in
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
นี่คือคำแถลงของอัยการรัฐมินเนโซตาของสหรัฐอเมริกา
หลังทางการสหรัฐได้จับกลุ่มสมาชิกขบวนการค้ามนุษย์ สิบเจ็ด คน
ล่อลวงผู้หญิงไทยไปค้าประเวณีในสหรัฐ
ในจำนวนนี้มีคนไทยรวมอยู่ด้วย สิบสอง คน
การจับกลุ่มเกิดขึ้นเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาในหลายพื้นที่ของสหรัฐ
ทั้งรัฐมินเนโซตา แคลิฟอร์เนีย อิลลินอยส์ จอร์เจีย และฮาวาย
ผู้ต้องหาทั้งหมดถูกตั้งข้อหาสมรู้ร่วมคิดกระทำการค้าประเวณี
บังคับใช้แรงงานฟอกเงินและปลอมแปลงวีซ่าเข้าสหรัฐ
อายการระบุว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
มีหญิงไทยหลายร้อยคนตกเป็นเหยื่อถูกส่งไปค้าประเวณีในเมืองต่างๆของสหรัฐ
ทั้งมินนีแอโพลิส ลอสแองเจลิส ชิคาโก แอตแลนตา ฟีนิกซ์ กรุงวอชิงตันดีซี
ลาสเวกัส ฮิวสตัน ดัลลัส และออสตินในเท็กซัส
โดยเหยื่อที่ถูกส่งมาค้าประเวณีมักมีฐานะยากจน พูดภาษาอังกฤษได้เล็กน้อย
จะได้รับการให้สัญญาถึงชีวิตที่ดีกว่าในสหรัฐ
แต่จะมีสัญญาหนี้กับขบวนการค้ามนุษย์เป็นเงินประมาณหนึ่งล้านสี่แสนบาท
ถึงกว่า สอง ล้านหนึ่งแสนบาท เพื่อแลกกับการจัดหาวีซ่าเดินทางเข้าประเทศผ่านการปลอมแปลง
เหยื่อมักถูกชักจูงให้ทำศัลยกรรมเสริมหน้าอกเพื่อดึงดูดลูกค้า
ค่าศัลยกรรมจะรวมไปกับหนี้ก้อนเดิม
รายงานระบุว่าเมื่อถึงสหรัฐ ผู้หญิงเหล่านี้จะถูกส่งไปค้าประเวณีในสถานที่แตกต่างกันไป
ทั้งที่อาบอบนวดโรงแรมหรืออพาร์ทเมนต์
โดยเหยื่อต้องทำงานเป็นเวลา สิบสอง ชั่วโมงต่อวัน ติดต่อกัน หกถึงเจ็ด วันต่อสัปดาห์
และไม่ได้รับอนุญาตให้ออกไปไหนลำพังโดยไม่มีผู้คุม
อกจากนี้เหยื่อยังถูกแก๊งค้ามนุษย์หักเงินรายได้ส่วนใหญ่
และต้องรับผิดชอบค่าเช่าที่พักค่าใช้จ่ายส่วนตัวเอง
ทำให้แทบเป็นไปไม่ได้ที่เหยื่อจะชำระหนี้นับล้านได้หมด
อเล็กซ์ คูลเจ้าหน้าที่พิเศษของหน่วยสืบสวนของกระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิสหรัฐประจำรัฐมินนิโซตาเผยว่า
แก๊งค้ามนุษย์ขู่ทำร้ายครอบครัวของเหยื่อหากเหยื่อคิดหนี
นี่คือชีวิตของคนที่ต้องการความช่วยเหลือ
มีเหยื่อหลายคนที่ถูกทำให้เจ็บปวดทั้งกายและใจ

จึงเป็นเรื่องสำคัญสำหรับกระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิ
ที่จะร่วมมือกับหน่วยงานต่างในการช่วยเหลือและขยายการสอบสวน
รวมไปถึงความเป็นไปได้ว่าจะมีความเกี่ยวข้องกับเครือข่ายค้ามนุษย์อื่นหรือไม่
นอกจากนี้ยังระบุว่านางสุมาลีอินทรทอง
หญิงไทยวัย ห้าสิบห้า ปีที่ถูกจับกุมที่เบลเยียม
เมื่อวันที่ ห้า สิงหาคมที่ผ่านมา
เป็นหัวหน้าของขบวนการนี้โดยประจำอยู่ที่ไทย
และทางการสหรัฐกำลังประสานงานให้มีการส่งตัวนางสุมาลี

ขณะที่นายบุญทงก่อมงคลตระกูล
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐประจำเบลเยี่ยมรายงานว่า
นางสุมาลีถูกจับในชื่ออลิสวาเลน

โดยระบุว่าการจับกลุ่มของทางการเบลเยี่ยม
เกิดขึ้นตามหมายระหว่างประเทศของสหรัฐ ณัฐพร เถาตะกู ข่าวไทยรัฐ